ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
หลังจากเกิดไฟไหม้นะคะ สิบหก ธันวาคม
ที่บ้านของอดีตนักร้องบอลบางแก้ว
ปฐุมธานีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
เรื่องนี้ยังมีประเด็นที่ให้ตามกันต่อยาว
เพราะว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ก็คือน้องเบ้น
แฟนสาวของบอลบางแก้วอายุแค่ยี่สิบเจ็ดปี
เสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสองของบ้านที่บริเวณหน้าห้องน้ำครับ
คือคุณพ่อของน้องเบ้นติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
ไม่เชื่อว่าลูกสาวสำลักควันไฟจนเสียชีวิต
คุณพ่อบอกว่ามันเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
ตั้งข้อสงสัยเอาไว้แบบนี้อยากจะให้มีการสอบสวนเพิ่มเติม
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยนะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม ครับ
มาช่วยตามความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้นะเนี่ยค่ะนายอัจฉริยะ
ไปกับคุณพ่อของน้องเบ้นคนที่ยืนข้าง
ก็คือนายบัญญัติสินอนันตระกูลก็ไปที่สพคูคศค่ะก็คือ
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะคะไฟไหม้หมู่บ้านธัญธานีจังหวัด
ปทุมธานี ที่ไปเนี่ยเพื่อที่จะไปหาตำรวจอยากจะบอกตำรวจ
นางสาวสุภานีสินอนันตระกูล ให้ละเอียดนะอยากจะให้สอบสวน
สาเหตุการตายอีกครั้งเพราะเชื่อว่าน้องเบ้นไม่ได้เสียชีวิต
จากการสำลักควันแต่น่าจะถูกฆาตกรรมอำพราง
อัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานที่น่าสนใจ
เป็นหลักฐานเด็ดแต่ยังเปิดเผยไม่ได้
ก็เลยอยากจะให้มีการชนะสูตรพลิกศพใหม่
เพราะมีหลักฐานที่สามารถบ่งชี้ได้ว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง
ไม่ใช่การสำลักควัน ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
ทำไมตอนเกิดไฟไหม้น้องเบ้นอยู่ชั้นสองเพียงคนเดียว
ทำไมเสียชีวิตแค่คนเดียวถ้าเสียชีวิตในห้องน้ำ
ทำไมไม่มีผ้าเช็ดตัวอยู่ด้วย ถ้าน้องเบ้นคิดจะหนีออกมา
ทำไมไม่เลือกหนีทางบันไดหรือกระโดดออกมาทางระเบียง
เพราะไม่ได้อยู่ไกลจากห้องน้ำเลย แล้วถ้าสังเกตจากสภาพห้องน้ำ ครับ
มันยากมากที่ไฟจะลามไปถึงห้องน้ำ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของนายอัจฉริยะนะคะ อืม
เดี๋ยววันจันนี้ค่ะจะไปร้องกับผู้บังคับการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ให้ตั้งคณะทำงานร่วมตรวจสอบในเรื่องนี้เพราะไม่มั่นใจการทำงานของตำรวจสภ.คูคต
อัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานสำคัญเป็นภาพถ่ายของน้องเบ้นผู้เสียชีวิต
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะ
ไม่น่าจะเสียชีวิตจากการสูดควันพิษ จากการที่ศพนอนตะแคง
ก็ถ้าจะมาอาบน้ำนะครับ มันต้องมีผ้าเช็ดตัวบ้างมีเสื้อผ้าบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่เดินโทงเทงมา
อาบน้ำแล้วในขณะที่มีการหนีไฟ นะครับ เขาเดินลงบันไดง่ายกว่า

คือเรายังไม่ได้ปักใจอะไรมากเราอยากจะเห็นผลตรงปอดมากกว่า
คือถ้าคนที่มีการเสียชีวิตก่อนที่ ที่จะไฟไหม้นะ
ปอดมันจะเขม่ามันจะน้อยมาก
แต่ถ้าสูดฟันพิษเข้าไปจริงเขม่ามันจะเยอะมาก
ส่วนพ่อของน้องเบ้นนะคะนายบัญญัติสินอนันตระกูล
ก็บอกว่าก่อนที่น้องเบ้นจะเสียชีวิตในช่วงเดือนที่ผ่านมา
น้องเบ้นกลับมาหาพ่อเศร้ามาทุกวันเพราะทะเลาะกับบอล
ตั้งแต่ลูกเสียชีวิตไปบอลก็ไม่เคยติดต่อมาเลย
แม้แต่คำเสียใจก็ไม่เคยมี
บอลไม่เคยติดต่อมาเลยครับ
เขาบอกเขารักเบ้นจริงเนี่ยนี่เหรอความรักที่เขาบอกรักเบ้นจริง
ไม่เคยมาขอโทษไม่เคยโทรศัพท์มาขอโทษ
มาแสดงความเสียใจโศกเศร้า
ต่อการตายที่เขาบอกว่าเขารักลูกสาวผม
ล่าสุดนะคะญาติได้รับศพน้องเบน
ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชไปชนะสูตรศพซ้ำ
ที่โรงพยาบาลตำรวจสถาบันนิติเวศนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมิทสารอด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคูคศ
ก็ยืนยันว่าตำรวจสพคูคศทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
จะมีการเร่งรัดสอบสวนดำเนินการให้เร็วที่สุด
ส่วนผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลภูมิพล
คาดว่าสัปดาห์หน้าจะได้รับทราบแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นจะเรียกบอลบางแก้ว
มาสอบปากคำให้ได้ บอลบางแก้วเงียบอยู่นานนะคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์

แต่ว่าล่าสุดมีการโพสต์ในอินสตาแกรมหรือว่า ไอ จี ส่วนตัว
โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
บอกว่านี่เป็นข้อความสุดท้ายที่เราคุยกัน
ซึ่งหมายถึงตัวบอลบางแก้วกับตัวน้องเบ้นแฟนสาวที่เสียชีวิตไปนะคะ
บอกว่านี่เป็นข้อความสุดท้ายที่เราคุยกัน
ตลอดระยะเวลาที่เราคบกันไม่เคยทำร้ายหรือทุบตีน้องเลย

เขาบอกว่ามีคืนวันที่สิบย่างเข้าวันที่สิบเอ็ด
มีแค่การดึงแขนกันเท่านั้นครั้งเดียว
เพราะน้องเบ้นเข้าใจว่าบอลเนี่ยจะบอกเลิก
ก็เลยส่งข้อความไปหาพี่ชาย
แต่บอลยืนยันว่าบอลไม่ได้จะบอกเลิกนะคะ
ยืนยันไม่เคยลงไม้ลงมืออะไรเลย
แล้วคืนนั้นเนี่ยก็เป็นคนไปส่งน้องเบ้นที่บ้านด้วยตัวเอง

เขาบอกว่าคือมันไม่ได้มีข้อมูลที่ตรงกับทางพี่ชาย

คือน้องเขาเข้าใจผิดว่าบอลจะบอกเลิก

ส่งข้อความไปน้องก็ไม่อ่าน

ที่เป็นรูปความทรงจำที่เขารู้กันแค่สองคน
แต่ว่าเย็นวันนั้นเนี่ยพี่ชายของเบ้นโทรไปหาบอล
แล้วก็ถามว่าเบ้นอยู่กับบอลหรือเปล่า

ตั้งแต่ตีห้าของเช้าวันที่สิบเอ็ดติดต่อไม่ได้

สุดท้ายเนี่ยเบ้นโทรกลับหาบอล

บอกว่านั่งรถไปเชียงใหม่ไปหางานทำ
ไม่มีใครรักหนูแล้วก็คงจะน้อยใจบ่อน
สุดท้ายเนี่ยก็ได้แต่ปลอบ
แล้วน้องก็ขึ้นเครื่องกลับมาคืนวันนั้นเลย
วันรุ่งขึ้นบอลบอกว่าบอลพาน้องเบ้นกลับบ้าน
จะไปขอโทษพ่อและแม่ของน้องเบ้นนะคะ
แล้วก็บอกกับน้องเบ้นต่อหน้าแม่ด้วย
ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกน้องก็รับปาก
ก็คือบอลพยายามจะบอกว่าไม่เคยทะเลาะกันรุนแรง

แล้วก็รักและเป็นห่วงเบ้นมาตลอดเนี่ยค่ะ
คือบอลได้ชี้แจงเอาไว้ลักษณะที่ว่าความจริงแล้ว

เรื่องราวต่างที่เบ้นระแวงเขา

เขาก็เคยพูดให้พ่อของเบนส์ฟัง
ว่าความจริงแล้วเบนส์เองก็เคยมีแฟน
เคยแต่งงานมาแล้วก็เหมือนกับเขาที่ต้องมีอดีต
แล้วเหมือนกับบอลก็พยายามที่จะอ้างว่าเบนส์เองนี่แหละ
ที่ก็ถูกทางบ้านเนี่ยถึงขั้นเคยขังเอาไว้ก็มี
คือบอลบอกว่าเหมือนเบ้นเคยบอกบอล
ว่าโดนที่บ้านไล่ออกจากบ้าน แล้วก็เอากุญแจมาขัง
ทำเหมือนกับน้องเบ้นเป็นเหมือนสัตว์อย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ขอให้เขามารับมาอยู่ด้วย

เบนส์เนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดบอลนี่สามสิบสี่เอา
เป็นว่าสรุปแล้วเขาก็พยายามยืนยันว่าเขากับเบ้นเนี่ยรักกันดี
ใช่แล้วเขาบอกว่าจริงแล้วเขาก็คบกันมาหกเดือน

ตามที่ครอบครัวของน้องเบนผู้เสียชีวิตให้ข้อมูล
และไม่จำเป็นที่เขาจะต้องไปถึงขั้นฆาตกรรมอำพราง

ด้วยการทำร้ายน้องเบ้นจนเสียชีวิต
แล้วก็เผาบ้านตัวเองอะไรอย่างนั้นนะครับ
เอาที่เหลือก็ให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนต่อ ใช่